ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตจากถ้ำหลวง

แล้วก็เป็นเครื่องบินทบโมงโลกที่จังหวัดแม่ห้องศร
เรามาไล่เรียงตรวจสอบกันมาดูเรือล่มที่ภูเก็ตกันหน่อยนะฮะ
ค่ะเมื่อวานในช่วงเย็นคุณผู้ชมเกือบหกโมง
ก็ได้รับแจ้งเหตุมาเนี่ยนะคะ
อันนี้มีผู้โดยสารอยู่เยอะสุดเลยนะ
ผู้โดยสารรวมกับเขาเรียกว่า ลูกเรือ ร้อยห้าคน ลูกเรือไกด์
นี่ฮะเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
ว่าเป็นผู้ที่อยู่บนเรือนะครับ

โอ้โหคลื่นลมอาจจะไม่แรง
แต่ว่าลมมันแรงมาก
จงพัดให้เรือมันเอียงแล้วก็ล่มลงนะครับ

ตอนนี้เรื่องของยอดผู้สูญหาย
ยอดที่เป็นผู้โดยสารบนเรือเนี่ย

ว่าตกลงแล้วศูนย์หายกี่คนกันแน่

รายงานเรื่องของยอดกันซะหน่อยนะฮะ

นักท่องเที่ยวผู้ที่ประสบภัยจากอุบัติเหตุ
เรือล่มสองลำกลางทะเลอันดามันที่จังหวัดภูเก็ต
จุดที่เกิดเหตุอยู่ในตำบลราวัยที่อำเภอเมืองนะคะ
จุดแรกคือบริเวณหน้าเกาะเฮ
ซึ่งเป็นเรือดราฟวิ่งสองชั้น
ก็คลื่นลมแรงถูกซัดจนเรือล่ม
มีผู้โดยสารมีลูกเรือรวมทั้งหมด๑๐๕คน
ก็แบ่งออกเป็นนักท่องเที่ยวเก้าสิบสามคน
รวมถึงลูกเรือแล้วก็ไกด์สิบสองคนรวมเป็นร้อยห้านะคะ
ก็จะต้องลอยคอรอการช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่รวมถึงเรือประมงใกล้เคียง
ก็ช่วยเหลือนำกลับเข้าฝั่งได้แล้วห้าสิบเอ็ดคน

ทีนี้บอกคุณผู้ชมก่อนใน ห้าสิบเอ็ด คนเนี่ย
แบ่งเป็นนักท่องเที่ยว สามสิบเก้า คน แล้วก็ลูกเรืออีก สิบสอง คน
นอกจากนี้คุณผู้ชมยังมีรายงานด้วย
ว่าพบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบริเวณเกาะแอลนั่นเองค่ะ
นี่ค่ะคือเรือจุดแรกเหตุแรกที่เกิด

ในการที่จะค้นพบผู้สูญหายต่อ

เพราะว่าตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่ทำงาน
แต่ว่าช่วงกลางคืนก็มีคลื่นลมแรง
แล้วก็ลมในทะเลค่อนข้างจะแรง
ก็มีความเสี่ยงต่อการเข้าไปช่วยเหลือด้วย
ผู้โดยสารแล้วก็ไกด์ลูกเรือรวมทั้งสิ้น๑๐๕คน
ช่วยขึ้นมาได้ ห้าสิบเอ็ด คนนะครับ ศูนย์หาย ห้าสิบสาม คน
รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่ คนแล้วนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งคนเสียชีวิต
นี่คือรายงานในเบื้องต้นนะครับ
ส่วนเรือล่มอีกจุดหนึ่งก็คือเรือยอร์ชเซเนริต้าครับ
ถูกกระแสคลื่นลมแรงซัดจนล่มที่บริเวณเกาะไม้ท่อน
ทำให้ผู้โดยสาร สามสิบเก้า คนแล้วก็ลูกเรืออีก สองคน
รวม สี่สิบเอ็ด คนต้องลอยคออยู่กลางทะเล
แต่ล่าสุดรายงานออกมานะฮะว่าเจ้าหน้าที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายสามารถช่วยผู้โดยสาร
และลูกเรือของเรือเซเนริต้าได้ทั้งหมดแล้ว สี่สิบเอ็ด คนได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ด้านของนายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
โอ้โหเมื่อวานผู้ว่าวุ่นเลยนะฮะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อต่อเนื่องเลยล่ะครับ
ก็ลงพื้นที่ในการอำนวยการช่วยเหลือ
พร้อมทั้งตั้งศูนย์บัญชาการฉุกเฉินบริเวณท่าเรืออ่าวฉลอง
พร้อมกับเปิดเผยว่าจะทำงานร่วมกับทัพเรือภาคสาม

เพื่อเร่งค้นหาผู้สูญหายต่อไปนะครับ
ก็เมื่อวานนี้มีคำถามมากมาย
ถามไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
โอ้โหเราก็เตือนกันอยู่ว่าคลื่นลมในทะเลแรง
และทำไมเรือนักท่องเที่ยวถึงสามารถที่จะออกเรือไปได้
เป็นการนำพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำดูปากการังนะ
แล้วตอนออกไปไม่เจอคลื่นลมแรงเหรอ
แล้วตอนกลับเข้ามามันถึงประสบเหตุแบบนี้

เป็นการเดินทางกลับจากเกาะเฮมายังฝั่งนะครับ
ซึ่งเกาะเฮมายังฝั่งใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น

แต่ว่าเจอคลื่นลมซะก่อนนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้อีกเหตุหนึ่งก็คือเจ็ดสกีของนักท่องเที่ยว
สามีภรรยาชาวรัสเซียขาดการติดต่อไป
ขณะที่ท่องเที่ยวอยู่บริเวณเกาะราชา

ว่าเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือสามีภรรยารัสเซีย
คู่นี้ปลอดภัยแล้วเช่นเดียวกัน
เท่ากับว่าตอนนี้ทั้งเรือเซเนริต้า
แล้วก็เจตสกีปลอดภัยแล้วทั้งหมดนะฮะเหลือแต่เรือฟินิกซ์นี่แหละครับที่ยังมีผู้สู
ทีนี้ฟังกัปตันเรือฟีนิกซ์เขาเล่าบ้างค่ะ
นายสมจริงบุญธรรมก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ
มีการนำนักท่องเที่ยว เก้าสิบเจ็ด คน
ก็ไปดำน้ำบริเวณเกาะราชา

ตอนที่เดินทางกลับมาถึงแหลมโม่งละอยู่ห่างจากเกาะเฮประมาณสองไมล์ทะเล
จู่คุณผู้ชมมีคลื่นขนาดใหญ่คลื่นสูงมากนะคะ สี่ถึงห้า เมตร
ก็ซัดเข้าที่ด้านหน้าเรืออย่างแรง แล้วก็ตลอดเวลาที่เรือวิ่งเนี่ย ครับ
มันก็มีคลื่นซัดมาตลอดเลยทำให้น้ำเนี่ยไหลเข้าไปใต้ท้องเรือ
จนเครื่องสูบน้ำสูบไม่ทันทำให้เรือเอียง
แล้วก็ระหว่างนั้นเองเนี่ยนะคะทางด้านกัปตันเรือเขาก็สั่งให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ทุกคนนะใส่เสื้อชูชีพเช็คดูให้ดีว่าโอเคแน่นหนาดีหรือยัง
แล้วก็มีการนำแพรยางปล่อยลงข้างเรือสองลำ
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวลงไปอยู่ในแพรยาง
แล้วก็มีการประสานไปยังเรือประมงที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
บอกว่าให้มาช่วยเหลือหน่อยแต่ทีนี้ระหว่างประสานคุณผู้ชม
เรือจมลงไปในทะเลแบบรวดเร็วเลยนะคะ
แล้วก็มีเรือประมงสพัฒนาสิบเอ็ดและสพัฒนาสิบสองอยู่ใกล้ตรงนั้น
ก็เลยรีบเข้ามาช่วยเหลือส่วนนักท่องเที่ยวที่ศูนย์หายเนี่ย
ทางด้านกัปตันเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเรือลำอื่นเข้าไปช่วยเหลือแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมีคลื่นสูงแล้วก็เริ่มมืดค่ำแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งทางเรื่องนี้ทางด้านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็บอกนะ
บอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าเรือที่ออกไปเนี่ย
เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของกรมอุตุนิยมวิทยา
เรื่องการประกาศคลื่นลมแรงในฝั่งอันดามัน
แต่ปัจจัยที่ทำให้เรือล่มอันนี้จะต้องรอ
รอแล้วก็มีการเรียกตัวคนขับเรือเรียกนายท้ายเรือเนี่ย

แล้วเบื้องต้นก็มีการสั่งการแล้วนะคะ

เรียกเจ้าของบริษัทเรือทั้งสองบริษัทเลยนะ
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคลื่นลมในทะเลก็ยังคงแรงอย่างต่อเนื่อง

ก็ทำให้เรือเล็กไม่สามารถออกจากฝั่งได้
ทางจังหวัดภูเก็ตเองก็มีการออกประกาศเตือนนะคะ
ห้ามเรือเล็กออกจากฝั่งโดยเด็ดขาด
แล้วนอกจากนี้ยังมีเรือโดยสาร
ที่ติดค้างอยู่ที่เกาะราชาอีก สิบสอง ลำด้วยนะคะ
ลำที่ว่ารวมผู้โดยสาร สองร้อยหกสิบเจ็ด คน
ยังไม่สามารถกลับเข้าฝั่งได้
ซึ่งทางด้านนายวิรสักโคสุรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็มีการส่งเจ้าหน้าที่

รวมถึงหาสาเหตุหารายละเอียดของเรือล่มแล้วด้วยนะคะ
ขณะที่ทางด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีคำสั่งด่วนค่ะ
ให้ตำรวจภูทรภาคแปดจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือ
แล้วก็จัดชุดช่วยเหลือนักท่องเที่ยวรวมถึงผู้ประสบภัย
แล้วก็ให้กองบินตำรวจสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์สามลำ
มาร่วมค้นหาผู้สูญหายที่ตอนนี้เนี่ย
เราได้รับรายงานคือยอด ห้าสิบสาม คน รวมถึงให้ตำรวจทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องร่วมกันสนับสนุน และอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ซึ่ง ครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็รายงานเข้ามาด้วยบอกว่าเกิดฝนตกหนัก มีคลื่นลมแรงบริเวณเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ก็ทำให้เรือหางยาวนำเที่ยวหนึ่งลำเนี่ย

แล้วก็ทำให้ผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือ สิบแปด คน

แต่มีเรือยอร์ชเข้ามาช่วยเหลือได้ทัน

ตอนนี้ต้องตรวจสอบสภาพอากาศดีนะครับ
เป็นคำเตือนจริงนะครับว่าคลื่นลมในทะเล
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่อนข้างจะแรงนะฮะ

สื่อต่างชาติเขาก็ไปพาดหัวกันว่าอันดามันคลั่ง

คุณผู้ชมแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่บริเวณทะเลเนี่ยนะคะ
ส่งผลกระทบไปหมดเลยเมื่อวานคุณเชอรี่
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ไปทำข่าวที่ภูเก็ตเนี่ยแหละค่ะ
นั่งเครื่องไปช่วงเวลานั้นพอดีออกไปช่วงเย็น
ทีนี้ก็ไปเจอเหมือนกันคือนั่งเครื่องเนี่ยนะ
เครื่องเอียงตลอดเลยแล้วคุณเชอรี่นี่คือร้องไห้

กลัวว่าจะเอาชีวิตไม่รอดเขาบอกว่าบินอยู่วนอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
ถึงจะลงจอดได้ คือสภาพอากาศไม่ดีนะฮะ
ส่วนเรื่องของยอดผู้สูญหายนะครับ

จากทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
ก็พบว่าเจ้าหน้าที่ยังคงรวบรวมรายชื่อนักท่องเที่ยวที่ศูนย์หาย
จากอุบัติเหตุเรือล่มครั้งนี้อยู่เลยนะฮะ
เพราะว่าบางส่วนถูกแยกขึ้นฝั่งไปตามท่าเรือต่าง
เพราะทุกฝ่ายพยายามที่จะช่วยเหลือ
รวมถึงบางส่วนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้กำลังเช็คอยู่นะครับว่านักท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติไหนอย่างไร

เดี๋ยวเราจะพยายามติดต่อทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ที่จะพูดคุยกับเราผ่านทางโทรศัพท์ถึงความคืบหน้านะครับ